เป็นอีกหนึ่งสาวที่หลายคนอิจฉาเนอะ

แต่แบบว่าเป็นคู่ที่ไม่ค่อยโชว์หวานกันเท่าไหร่

แต่ว่าเขาไม่ได้โชว์แต่เขาก็บอกเขาก็แบบชอบขับรถวินเทจไปไหนด้วยกัน
แล้วคนชอบไปเห็นตามไฟแดงบ้างเพราะว่าเปิดกระจกไงบางทีแบบว่ารถ กระจกมันใส
เขาบอกว่าเนี่ยแหละล่าสุดเนี่ยสาวจันจิเขาออกมาโพสต์ภาพตัวเองพร้อมเขียนครับ
ไม่ใช่อีกี้จ้า อีขี้จ้า
เสิร์ชจันจิก่อนศัลยกรรมรอด

ก็เด็กอะเนาะหลังจากมีแฟนเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิเช่นสวยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว

หนูเสิร์ชจริงด้วยนะแม่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะฮะ

อีกิฟมันเป็นสกอยอ๋อนางเป็นเพื่อนกันเหรอแองจี้

มีไอดิวอริสราอีกคนนึง คนนึงก็ดูเขากลายเป็นสกอย luxury ไปแล้วดิวดิวอริสรา อืม ต้อง

ฉันใช่ไหม จริงอะเดี๋ยวเขาโกรธแล้วเนี่ย เมื่อก่อนเป็นคนทำงานกับมดดำนะ

โฟอย่างที่เราบอกว่าผมทรงเนี้ยมาจากโฟมด

ไปดูกันฮะ
ดิวอริสรายายดิวไหนดูซิ
นี่แหละรุ่นตบเลยแหละไอ้ดิวเนี่ยตอนนี้ตบเก่งมาก
ตบเก่งมากมือตบอันดับหนึ่ง

ตบก่อนวะเดี๋ยวมันกลับมาเพื่อนหนูโดนตบอยู่อะ

ของธาตุทองซาว

อืมเนี่ยเห็นไหมทุกคนต้องมีอันนี้

เดี๋ยวฉันขอสักข่าวหนึ่งนะ

ชอบมากค่ะปิงปอง อ่า

อ๋อสมัยก่อนนะไม่เคยมีผมอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
อีบ้า ใส่วิกเอา อ่า

ปอร์เซ็นต์ ข้าวใส่ไข่

เพิ่มเวลา
บ